การให้ความช่วยเหลือสมรักคำสิงนะครับ
จากหลายภาคส่วนหลังจากที่เจ้าตัวนั้นถูก

ยังอยู่ในช่วงของการที่จะต้องต่อสู้คดี
แล้วก็มีหลายฝ่ายในเฉพาะวงการกีฬาเนี่ย
ให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องครับ
พี่บาสสมรักคำสิงห์นะครับก็เป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วนะครับในวงการกีฬาก็จะรู้กันดีและแน่นอนครับพอเกิดเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของที่บอกว่ามีข่าวว่าล้มละลายแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับกรมบังคับคดีก็ มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์อยู่ ก่อนที่จะมีความช่วยเหลือจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึง ท่านนะครับเป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
บอกว่า เปิดโอกาสให้เรือเอกสมรักเข้าพบ แล้วก็พยายามจะช่วยในการไกล่เกลี่ยคดีความ
หลังจากที่ถูกกรมบังคับคดีพิทักษัพย์บอกว่าได้มีการสั่ง
ให้มีการเจรจาเพื่อประนอมหนี้กันโดยนำเงินของคณะกรรมการโอลิมปิกไปช่วยบางส่วน
เป็นฮีโร่และสร้างความสุขให้กับคนไทยครับ
แล้วก็เอาเงินช่วยเขานิดหน่อยของพวกคณะกรรมการโอลิมปิก

จากนั้นครับมาดูเรื่องของอีรานดีแอสกับศรีสะเกดนะครับ
ท้าชิงชาวเม็กซิกันของเจ้าแหลมเนี่ย
ก็มีการชั่งน้ำหนักนะครับ
ก่อนการชกเจ็ดวันตามกฎของสภามวยโลกเราในช่างไปแล้วก็ผ่านตามเกณฑ์
คือน้ำหนักเนี่ยคือจะต้องไม่เกินนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ

ซึ่งดีอาร์ตในช่างได้ ห้าสิบสี่จุดสาม นะครับ

ขณะที่ศรีสะเกดนั้นก็ชั่งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ

แล้วก็มียอดมวยไทยทั้งน้องโอนะครับเพชรมรกฏสิงห์ทองน้อยแล้วก็เพชรดำ
ตัวอักษรสีเหลืองนะครับเขาจะให้ใส่โค้ดตอนที่ซื้อบัตรนะครับ
เข้าไปเลยครับคำว่าวันไทยรัฐนะครับสีเหลืองตามที่เห็นบนหน้าจอ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าใครไปไม่ได้ครับ
เปิดหน้าจอไทยรัฐนะครับชมกันได้ตั้งแต่เวลาสามทุ่มครึ่ง